พากันไปที่แรกกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ที่นี่นะคะคือที่จังหวัดชัยนาธค่ะ

พระประหลัดสัญชัยอติพัตโตเจ้าอาวาสวัดโพธาราม
ปีก็คือเปลี่ยนผ้าสบายและอังสะให้กับองค์หลวงพ่อผอมที่เขาทำกันแบบนี้เป็นประจำทุกปีนะ
แต่ปีนี้ก็คึกคักเป็นพิเศษล่ะค่ะ
มีผู้ที่บนบานกับหลวงพ่อผอมและประสบความสำเร็จมาด้วย
อย่างบางคนนะป่วยค่ะ

เขาก็เลยกลับมาแก้บนกับหลวงพ่อผอมเป็นจำนวนมาก
พอทำพิธีกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ต้องไปดูขันน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลกันหน่อย
อันนี้เป็นขันทองเหลืองใหญ่เลยนะคะ
ลูกศิษย์ก็มารุมดูกันเต็มที่เลยคุณผู้ชม
ส่วนใหญ่ก็มีความคิดเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกัน

เพราะเดี๋ยวจะเห็นไม่ตรงกันมันจะมีปัญหานะคะ
เอาไปขอโชคกันต่อที่จังหวัดนครสวรรค์กับแม่ศรีมณีทอง
เขาบอกว่าให้ของดีของเด็ดทุกงวด
ที่นี่คือวัดศรีอุทุมพรหรือวัดหลวงพ่อจ้อยตะบนหนองกรด
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ชาวบ้านเขาพากันมาเยอะเลยนะงวดนี้
นี่ดูสิกันมาตั้งหลายคน
และแน่นอนฮะไม่พลาดอยู่แล้วกับการดูกลางลำต้น

เป็นข้อความจากแม่ตะเคียนให้โชคกับปริศนาคำทายที่ว่า
หงกับนกสองตัวขึ้นบนปลาตายหกตัวหกหัวลงล่าง
พร้อมกับเลขสองแถวปรากฏอย่างที่เห็น

งั้นเดี๋ยวผมพูดอีกสักทีเผื่อคุณผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจ
หงกับนกสองตัวขึ้นบนปลาตายหกหัวลงล่าง
เอาตามนี้ละกันนะจ๊ะ
โอ้ยคิดไม่ออกคิดไม่ออกแต่ไปต่อเลยดีกว่า

ชาวบ้านขอโชคกับกุมารไอ้ไข่เหนือที่วัดหนองทองกันนะคะ
ที่นี่ก็โด่งดังเหมือนกันเรื่องของการให้โชคให้ลาบ

ชาวบ้านมาเลยจ้ะจากทั่วสารทิศคุณดูของว่านกันก่อนนะคะ

และแน่นอนมาที่นี่เขาบอกว่าให้มาล้วงหายทองคำนำโชค
และจุดทูปเสี่ยงทายเพื่อขอโชคขอลาบ
ซึ่งเลขที่ได้เนี่ยแต่ละคนก็ได้แตกต่างกันออกไปนะ
มีทั้งเลขจากลูกปิงปองในหายทอง
มีทั้งเลขจากทูบมงคลทูบเสียงทาย
เขาก็ว่ากันว่าหลังจากนี้แล้ว
จะไปเสี่ยงโชคในงวดนี้ค่ะ
ไปต่อกันที่พยาวเลยดีกว่านะคะ
ชาวบ้านแห่ไปขอโชคลาภจากจอมปลวกที่ลักษณะคล้ายกับเจดีแหลม

ที่นี่คือบ้านเลขที่ห้าสิบสามหมู่หกตำบลตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ
ชาวบ้านเอาดอกไม้ทูบเทียนมาเลยค่ะ
มาขอโชคลาภกับจอมปลวกที่ผุดขึ้นกลางลานจอดรถ
ของคุณสุพรรณบุญถาซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
ลักษณะของจอมปลวกนี้ว่ากันว่ามันทรงเจดีชัดเลย
แล้วก็มีด้วยกันสองจอมปลวกนะ
มีขนาดใหญ่กับขนาดเล็กอยู่เคียงกัน
คุณสุพรรณเจ้าของบ้านบอกว่าเมื่อก่อนจอมปลวกเนี่ย
มันมีขนาดเล็กเหมือนลูกบอลเลย
เล็กเท่าฝ่ามือ ผ่านพ้นไปเผลออีกทีมาดู
มันใหญ่ขึ้นสูงกว่าสองเมตรอะค่ะ
ลักษณะปลายยอดแหลมด้วย
เขาก็เลยทำไอ้ที่ขั้นเอาไว้กั้นคอกเอาไว้เลยนะคะ
เอาแลนดมาล้อมนะเพื่อป้องกันไม่ให้มันล้ม

เขาก็เชื่อว่าจอมปลวกนี้โผล่มาแบบนี้
น่าจะมาปกปักรักษาให้กับคนในครอบครัว

ก็เลยมาบ้านนี้แบบไม่ขาดสายหัวกระดายไม่แห้ง
วิธีการเนี่ยเขาจะดูลักษณะตะปุ่มตะปับแบบนี้นะ
แล้วเขาเห็นอะไรเขาก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะเอาไปเสี่ยงโชคกันค่ะ

จัดให้อีกหนึ่งจอมปลวกแปลกดูคล้ายกับผู้หญิงผมยาวนั่งห่มผ้า

ชาวบ้านเขารวมตัวกันเมื่อช่วงค่ำของวันที่ผ่านมา
กับการทำพิธีขอโชคลาภตามความเชื่อ
ที่บริเวณจอมปลวกแปลกความสูงหกสิบห้าเซนติเมตรฮะ
อยู่ใต้ต้นกระถิ่นนรงกลางทุ่งนา

รูปทรงคล้ายกับผู้หญิงผมยาวนั่งห่มผ้า

ทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่าน่าจะเป็นนางพญาจอมปลวกฮะ
พากันมาขอของดีของเด็ด
หวังว่าจะนำไปเสี่ยงโชคกันในงวดนี้

เพราะว่าสุดท้ายปลายทางของเราแล้วนั้น
เรามีเลขการทูบให้

ตามภาษาตลอดข่าวที่เราชอบพูดกันว่า